โควิดสิบเก้ากันหน่อยเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะคะ
หลายคนก็รอฟังการประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันนี้
ว่าจะมีการผ่อนปลนมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
ซึ่งที่ประชุมสอบคอบอกว่าเนื่องด้วยตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา

วันนี้ก็เลยมีการผ่อนปลนมาตรการและกิจกรรม
ให้ผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะ สถานบันเทิง ผับบาร์ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้วนะคะ นั่งดื่มในร้านได้นะคะ เล่นดนตรีสดได้ ครับนะฮะ
แต่ยังห้ามเต้น ห้ามเต้นค่ะ ใช่ค่ะนั่งฟังอยู่กับโต๊ะนะคะ เต้นไม่ได้นะ ฟังดนตรีได้แต่ว่าลุกมาเต้นไม่ได้
แล้วก็ยังต้องมีมาตรการอย่างเข้มข้นนะคะเรื่องพื้นฐานระยะห่าง
เรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยเรื่องของเจลแอลกอฮอลล้างมือต่าง
อันนี้ยังต้องคงไว้พื้นที่ควบคุมสีส้มแปดจังหวัดค่ะ
กรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสงครามนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีตากราชบุรี
เปิดได้ไม่เกินห้าทุ่มนะคะ นี่ค่ะดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้ว ครับ
เล่นดนตรีสดได้แล้วแต่ยังห้ามเต้นนะคะ
ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูง สิบสี่ จังหวัดค่ะ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา
สระบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา เพชรบุรี ระนอง ชลบุรี ระยอง ชุมพร สงขลา ยะลา
และนราธิวาสเปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืนนะคะ พื้นที่เฝ้าระวังค่ะ ครับ
หรือพื้นที่สีเขียว ห้าสิบสี่ จังหวัด เปิดบริการได้ตามปกติเลยค่ะ นี่นะ คะ อ่า
ทั้งสามพื้นที่นะคะผ่อนปรนให้สถานศึกษา สถาบันกวดวิชา
เปิดเรียนปกติและแบบผสมผสานสถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง
ยิมฟิตเนส เปิดบริการได้ตามปกตินะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬา
ให้จำกัดจำนวนผู้เข้าชมครับศูนย์การค้าก็เปิดได้ตามปกติค่ะ
แต่ว่าในจังหวัดสมุทรสาครนะคะคุณผู้ชมคะเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
กำหนดให้ร้านอาหารเปิดให้นั่งรับประทานได้แต่ยังห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
และเปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม สถานบันเทิงผับบาร์ยังไม่ผ่อนปลนนะคะ
สำหรับสมุทรสาครส่วนสถานศึกษาก็ยังให้เรียนออนไลน์ค่ะ
ผลบังคับใช้มาตรการการผ่อนปลนนี้นะคะเมื่อแต่ละจังหวัดพิจารณาแล้วก็มีการออกประกาศคำสั่งนะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าสบคเห็นชอบปรับสีพื้นที่ควบคุมและผ่อนคลาย
ลดระดับโทนสีจังหวัดที่เคยอยู่ในระดับสีส้มให้เป็นสีเขียวมากขึ้น
ส่วนจังหวัดสีแดงยังคงเป็นจังหวัดสมุทรสาครนะคะแล้วก็ยังมีมาตรการผ่อนคลายโดยเฉพาะการแข่งขันกีฬา
สบคชุดเล็กเสนอนะคะวิธีกักตัวนักกีฬาต่างชาติที่จะเข้ามาแข่งขันก็จะต้องกักตัวสิบสี่วัน
ก่อนหน้านี้ต่างชาติเขาก็ไว้วางใจให้ประเทศไทยจัดการแข่งขันแบตมินตัน
ต่ออีกหนึ่งเดือนนะคะสิ้นสุดสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ค่ะ
ครับ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงวัคซีนด้วย อ่า
นี่ค่ะล็อตแรกจะมาถึงนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม แปดสิบเก้า รายนะคะ
ติดเชื้อภายในประเทศ เจ็ดสิบสาม ราย ซึ่งในจำนวนนี้มาจากจังหวัดสมุทรสาคร สามสิบเอ็ด ราย
มาจากต่างประเทศสิบหกรายไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
แล้วก็มีผู้ป่วยหายเพิ่มเนี่ยเจ็ดสิบหกราย
ผู้ป่วยติดเชื้อสะสมรวม สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่ ราย
มีผู้ป่วยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแปดราย
เดี๋ยวฟังเสียงนายกรัฐมนตรีนะคะพูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราล่าสุดค่ะ
เรื่องวัคซีนก็ยืนยันชัดเจนว่าวันที่ ยี่สิบสี่ เดินทางถึงประเทศไทยแน่นะ
และเมื่อมาถึงวันนั้นก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมการจากสองสามวัน
เมื่อพร้อมเมื่อไหร่ก็ฉีดวันนั้นผมก็พร้อมจะฉีด
เดี๋ยวมาก็คงจะได้ดูนะฮะเรื่องของวัคซีนนะครับ ใช่ค่ะ